เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องเนยนะฮะน้องเนยหญิงสาววัยยี่สิบห้าปีนะครับ
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีคนเขาโพสต์คลิปเอาไว้เพื่อตามหาคนร้าย
ค่ะที่เป็นอดีตแฟนหนุ่มของเธอที่แทงเธอจนเสียชีวิตค่ะเนี่ยฮะ
วันเกิดเหตุมีภาพของหอพักแห่งหนึ่งในพื้นที่ อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
ผู้ชายคนนี้พาเธอเข้าไปเดินขึ้นทางหน้าหอ ใช่ค่ะ
แล้วนี่เป็นภาพที่มีเพื่อนของน้องเนยสองคน เขามาตามที่ห้อง
ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าคนที่อยู่หอพักเดียวกันบอกเพื่อนไปว่า
ได้ยินเสียงดังออกมาเหมือนน้องเนยทะเลาะกับแฟน เนี่ยเขาก็มาดู
สักพักหนึ่งมีคนเปิดประตู ในห้องที่น้องเนยอยู่กับผู้ชายที่เป็นอดีตแฟนนุ่มที่พาขึ้นหอไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
นี่ไงมีคนเปิดเพื่อน เพื่อนคนแรกเข้าไป อีกคนนึงเนี่ยเขาดูเหมือนกับ เขาเจออะไรบางอย่างอืม
แล้วภาพเนี่ย ตัดหายไปเนี่ยจะเป็นอีกทีนึงก็คือ เพื่อนสองคนนี้ผู้ชายเนี่ย อุ้มร่างน้องเนยออกไป
แล้วก็น้องเนยคือเห็นชัดเลยว่าบาดเจ็บซุดลงไปด้วยนะ พยายามประคองไปประคองไป
แล้วเดี๋ยวจะมีช่วงที่ซุดลงไปกับพื้น เพราะเธอถูกแทงเข้าไป นะฮะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพื่อนรีบพาไปโรงพยาบาลนะครับสุดท้ายเสียชีวิต อืม
คำถามก็คือผู้ชายคนนี้นะอดีตแฟนของน้องเนยที่พาน้องเนยมาที่ห้อง ค่ะ
แล้วตอนที่เพื่อนเขาพาออกไปเนี่ยพาน้องเนยไปโรงพยาบาลสุดท้ายน้องเนยเสียชีวิตเนี่ย
ผู้ชายคนนี้หายไปไหนอืมอ่าแล้วไปแทงเขาทำไมค่ะ
แทงเขาจนตายทำไมนี่นะครับวันนี้ผู้ชายคนนี้มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ผู้ชายคนนี้นะฮะนี่ครับ
มามอบตัวกับตำรวจสพเมืองปฐุมธานี
หมวกดำเดินก้มหน้าเข้าไปข้างในนู่นนะฮะ คนแรกแรกที่เข้าไปเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายวชิระ ชาวศรีสะเกดอันนี้นามสกุลนะฮะ
ชาวศรีสะเกด นายวัชิระ หรือว่าในเก่งอายุยี่สิบสามปี
ใช้มีดแทงน้องเนย อดีตแฟนสาววัยยี่สิบห้าปีเสียชีวิต
ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีนำตัวเข้าห้องสอบสวนนานกว่าสองชั่วโมง
หลังจากมามอบตัวเมื่อตอนสิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ ตอนที่ตำรวจสอบปากคำนายวัชิระอยู่นะครับ
ที่สพมปฐุมธานีแม่ของน้องเนยมาที่สถานีตำรวจด้วยนะครับ
คือแม่ก็เนี่ยฮะคุณแม่ของน้องเนยคือมาติดต่อตำรวจเพื่อจะขอโทรศัพท์มือถือของลูกสาวคืน
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนต้องตรวจสอบก่อน
เพราะว่านายวัชิระเองเขาก็พาดพิงถึงเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือของน้องเนยผู้ตายนะ
นี่ฮะแต่ว่าคุณแม่ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ก็เข้าใจว่าก็คงจะเสียใจอยู่ที่ลูกสาวต้องมาจากไปด้วยเรื่องแบบนี้นะครับ
ตำรวจคุมตัวนายวัชิระไปทำแผนด้วยนะครับหลังจากที่สอบสวนอยู่สองชั่วโมงนะครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ห้องในหอพักที่เกิดเหตุ
ตำบลบางปรอกอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
บรรยากาศการทำแผน ตำรวจก็ทำอย่างรวดเร็วอะฮะ
ในห้องที่เกิดเหตุ นายวัชิระก็มีสีหน้าเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลา
จุดแรกที่คุมตัวไปทำแผนเนี่ยเป็นจุดในห้องพักเลย
ส่วนอีกจุดหนึ่งคือจุดหน้าห้องพัก ที่มีเพื่อนมาเคาะประตูเรียก
นี่ข้างในห้องนี่ฮะ เจ้าหน้าที่เขาต้อง ระมัดระวังคุมเข้มด้วยนะ
ช่วงเวลานี้โควิดสิบเก้าอันนี้จุดหน้าห้องนะ
ที่พาน้องเนยมาแล้วก็มีเพื่อนมาเคาะประตูเรียก นายวัชิระสารภาพกับตำรวจว่าอย่างนี้ครับ
เขาอ้างว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไปรับน้องเนยมาจากที่ทำงานกลับมาที่ห้อง
ตอนนั้นสิบเจ็ดนาฬิกานะก็คือห้าโมงเย็น
จากนั้นตีหนึ่งสี่สิบห้าเกิดการทะเลาะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงเกี่ยวกับเรื่องหึงหวง
เพราะเขาไปเห็นว่าน้องเนยเนี่ยกำลังคุยแชทกับผู้ชายคนอื่นอยู่ อ่า อืม
ก่อนจะอ้างว่าตัวเองเนี่ยก็เลยตัดสินใจไปหยิบมีดปลอกผลไม้ยาวประมาณสิบสองนิ้วขึ้นมา
แต่ที่หยิบมาเนี่ยคือจะเอามาขู่จะทำร้ายตัวเองอืม
เพื่อประชดน้องเนยเหมือนกับว่าเดี๋ยวจะแทงตัวเองจะทำร้ายตัวเอง

เนยเห็นก็เลยเข้ามาแย่งมีดเพื่อจะไม่ให้เขาเนี่ยทำร้ายตัวเอง
แล้วก็มีการยื้อแย่งมีดกันจังหวะนั้นแหละ มันเกิดการพลาดเกิดขึ้น
มีดแทงเข้าไปที่ลำตัวของน้องเนยอืม
น้องเนยได้รับบาดเจ็บอันนี้เขาอ้างนะค่ะ
ระหว่างนั้นมีเพื่อนของน้องเนยมาเรียกอยู่ที่หน้าห้อง
เนยที่ถูกแทงไปแล้วเนี่ย ก็ได้เดินไปเปิดประตูห้อง
ขณะที่ตอนนั้นตัวน้องเนยก็เต็มไปด้วยเลือด พอเพื่อนเข้ามาในห้อง
ก็มาห้ามแล้วก็มาแย่งมีดไปจากมือเขา
แล้วก็พาน้องเนยออกจากนอกห้องออกไปนอกห้อง
เพื่อนำตัวไปส่งโรงพยาบาลปฐุมธานี นายวัชิระอ้างว่าหลังจากที่เพื่อนพาน้องเนยไปแล้วเนี่ย
เขายังขับรถตามไปดูนะ ขับรถไปถึงหน้าโรงพยาบาล
ว่าเออเพื่อนพาน้องเนยมาถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่กล้าเข้าไปดูอาการ
เพราะว่ารู้สึกตกใจกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เลยตัดสินใจขับรถหลบหนีไป
ออกมายื้อก็คือเราจะเอามีดเนี่ยฆ่าตัวเราตาย
ผู้หญิงก็มาห้ามเรา พอมาห้ามเราก็ยื้ออ่าแล้วมีดไปโดนน้องผู้หญิงยังไง
ก็ดึง ดึงยื้อแต่ว่าเขาจะใกล้ใกล้ชิดชิดครับ
แล้วมีดไปโดนเขายังไง ผมไม่รู้ว่าจังหวะที่ดึงยื้อหรือผลักอะไรอยู่ช่วงเนี้ย
ผมรู้แค่ว่า เห็นเลือดเขาอยู่ตรงท้องแล้ว
ช่วงยื้ออย่างเงี้ยแขนเขาก็ลงก้มมา
ก็ดึงยื้ออย่างเงี้ยผมก็ผลักเขาก็ดึงตัวเข้า
ผม อย่างเงี้ยยื้อผมบอกปล่อยปล่อยอย่างเดียวอยู่ตรงเนี้ย ผมเห็นแล้วว่ามันมีเรื่อง
ผมบอกนะมึงออกไปมึงรีบไปหาหมอ มึงไปเลยกูอยู่ของกูนี่แหละ
อยู่เขาแต่เขาก็ยังไม่ไปเขาก็ยังอยู่แต่ผมรู้ว่าเลือดเขาไหลแล้ว
พื่อนอยู่หน้าห้องสองคน เพื่อนอีกคนหนึ่งก็จับจับแฟนผมไว้ อีกคนหนึ่งก็เข้ามาถามเข้ามาหาผมเนี่ยบอกเก่งมึงเป็นไร อ่า ใช่ แล้วใครแย่งมีด
ใช่ครับผมตั้งใจที่จะประชดทำร้ายตัวเอง
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะ อืม
เขาก็บอกเขาไม่ได้ตั้งใจ ค่ะแต่ว่านี่แหละค่ะ
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพมันสำคัญตรงนี้นะ
ว่าจะสอดคล้องกับคำให้การของผู้ต้องหาจริงไหม
อ้างอย่างนั้นอย่างนี้แล้วลักษณะการเกิดเหตุมันเป็นไปได้ขนาดไหน

แล้วทำไมมีดถึงไปปักเข้าที่โอ้โหลำตัวเขาอะ นะ ค่ะ

แล้วก็อ้างว่าเขาเนี่ยกำลังคุยแชทกับผู้ชายคนอื่นอยู่
ตรงนี้ตำรวจเขาถึงบอกว่าเดี๋ยวโทรศัพท์มือถือของผู้ตายเนี่ย
ที่คุณแม่จะมาขอรับคืนเนี่ยยังให้คุณแม่ไม่ได้
ต้องเอาไว้ตรวจสอบก่อนว่ามีการคุยแชทอะไรกับใคร
ผู้ตายก็อาจจะส่งข้อความไปบอกเพื่อนเขาก็ได้
ใช่ไหมว่าเขาไม่ปลอดภัยให้มาช่วยหรืออะไรยังไง
ใช่ไหมต้องรอการสอบสวนเพิ่มนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่ภูมิกับการสพมปฐุมธานี
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วผู้ต้องหาหลบหนีไป
ตำรวจก็พยายามกดดันให้เข้ามอบตัวนะฮะ
แล้วก็ได้รับแจ้งจากคนใกล้ชิดของผู้ต้องหาว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยจะทำร้ายร่างกายตัวเอง
เหมือนกับจะหนีความผิดสุดท้ายก็พยายามเกลี้ยกล่อม
จนมามอบตัวเมื่อสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาเป็นคนพื้นที่ทางภาคเหนือนะครับ
กับแม่เสียชีวิตหมดแล้วแล้วก็มาอยู่ที่ปฐุมธานีเนี่ยฮะ
ตามคำกล่าวอ้างที่อ้างว่าโมโหแล้วก็จะทำร้ายตัวเอง
เพื่อประชดฝ่ายหญิงที่ฝ่ายหญิงคุยแชทกับคนอื่น

เดี๋ยวต้องไปสอบสวนขยายผลหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม

แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาเอาไว้ก็คือฆ่าผู้อื่นนะฮะ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดปฐุมธานี
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษสูงนะฮะ